คุณผู้ชมครับเรายังเกาะติดชีวิตของลุงพล
หลังขึ้นเวทีคอนเสิร์ตกับคุณจินตราภูลลาบนะครับ
ได้ออกมาเปิดใจแถลงข่าวเป็นครั้งแรก
ขณะที่ซิงเกิ้ลเต่างอยที่เพิ่งปล่อยออกมายอดวิวทะลุไป แปด ล้านวิวแล้วนะครับ
ส่วนเรทค่าตัวลุงพลคุณอุ๊บวิริยะนักปั้นเปิดเผยบอกว่า

ในงานแรกตอนที่คุณอ้ำเคยเดินแบบ
อ๋อผมก็ตกใจนึกว่าแพงกว่าคุณอ้ำตอนนี้นะฮะ
เราดูบรรยากาศดูเรื่องของลุงพลคุณจินตราคุณอุ๊บอะไรหน่อยนะฮะ ค่ะ

เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอย ไม่มีเสื่อมคลายมาลาพ่อทอยใจ

หลังจากที่ขึ้นคอนเสิร์ตที่สกลนครเรียบร้อยแล้ว
อันนี้เป็นส่วนหนึ่งของการไปออกรายการต่าง

จับมือควงแขนลุงพลเข้ากรุงเทพ

หลังจากที่มีการปล่อยซิงเกิลเต่างอยเวอร์ชั่น
คุณจินตรากับลุงพลออกมา
ตอนนี้ยอดวิวทะลุแปดล้านวิวในยูทูปแล้วนะครับ
ก็ภายในเวลาเพียงแค่หกวัน
นับตั้งแต่มีการเผยแพร่ครั้งแรก
คือวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมา
ลุงพลเปิดใจบอกว่าในชีวิตนี้
ไม่เคยคิดมาก่อนครับว่าตัวเองจะดังขนาดนี้ฮะ

เพราะว่าคดีของน้องชมพู่ยังไม่คลี่คลายนะครับ

รู้สึกว่ามันมีอะไรอยู่ในใจคุณ
มันยังไม่เต็มร้อยนะเพราะมันมีเรื่องอยู่นะฮะ
ส่วนเรื่องที่คนคอรหาว่าลุงพล
ฉวยโอกาสเกราะกระแสคนดัง
และหาผลประโยชน์จากกรณีหลานที่เสียชีวิต
ลุงพลยืนยันบอกว่าไม่ได้คิดเกาะกระแส
แล้วก็ไม่ได้คิดหากินจากคนตายแต่อย่างใดนะครับ
ฟังเสียงลุงพลเขาหน่อยไหมฮะ
คดีน้องชมพู่นั่นแหละครับที่ยังทุกอย่างมันยังไม่คลี่คลายทั้งร้อยเปอร์เซ็นต์
ทำให้ผมแสดงออกมาได้ได้ไม่เต็มร้อยเท่าไหร่ครับ
ลุงไม่ได้เกาะ ไม่ได้เกาะกระแสที่ว่าน้องเสียชีวิต
แล้วลุงจะฉวยโอกาสในจังหวะนี้

ผมเองก็ยังเป็นคนเดิม ที่ อยากรู้ว่าใครทำกับน้อง

ส่วนคุณจินตราเองเปิดเผยหลังมีกระแส
ถูกมองเรื่องความไม่เหมาะสมที่นำลุงพลมาฟิเจอร์ลิ่งในเพลงเต่างอย
เพราะเรื่องของคดีความน้องชมพู่ก็ยังไม่ตัดสินนะฮะ
อีกมุมหนึ่งลุงพลก็ยังตกเป็นผู้ต้องสงสัย
นักร้องสาวคุณจินตราบอกว่าเรื่องคดีคือเธอก็ไม่ได้รู้รายละเอียดมาก
ส่วนสาเหตุที่ดึงลุงพลมาร่วมร้องเพลง
เพราะลุงพลเคยร้องเพลงอยู่แล้วเคยจับไมค์อยู่แล้ว
แล้วก็เสียงดีอยู่แล้วนะครับมีความสามารถอยู่แล้ว
ก็เลยดึงมาร่วมทำงานนะครับ
แต่หนูก็ไม่ได้ไปมองถึงคดีลุงเพราะว่าคดีลุงหนูไม่ค่อยได้
ไม่ใช่เรื่องที่ไปกระทบกับคดีน้องชมพู่
ผมเชื่อว่าพี่จินน่าจะสบายใจไม่น่าจะมีอะไรเป็นห่วงเนาะเรื่องนี้ครับ
ก็ต้องตอบแทนพี่จินตรงนี้ว่า
ถ้าเป็นบทเพลงการร้องเพลงการทำให้ทำให้คนดูมีความสุข
นั่นคือสิ่งที่เราพยายามสื่อออกไปกับบทเพลง
ถ้าเกิดสิ่งไหนที่ทำแล้วมันไปกระทบกับรูปคดีของน้องชมพู่ผมก็จะปฏิเสธทุกเรื่อง
นี่ลุงพลก็ให้สัมภาษณ์นะคะ ทีนี้มีอีกคนนึงพี่อุ๊บ
พี่อุ๊บวิริยะนักปั้นมือทองเนี่ยค่ะก็มีกระแสดราม่าไปที่พี่อุ๊บเหมือนกัน
ว่ามาเกาะกระแสความดังของลุงพลหรือเปล่า
พี่อุ๊บบอกว่าโอ้ไม่หรอกเนี่ยที่พี่อุ๊บตามมาเนี่ยจะมาสอนลุงพลเดินแบบไง
เดี๋ยวหกกันยานี้ลุงพลกับป้าแตนต้องไปเดินแบบ
เป็นการเดินแบบการกุศลแล้วรายได้เนี่ยเอาไปช่วยเหลือหมาแมว
นี่พี่อุ๊บบอกเลยนะแค่วันเดียวเนี่ยเมื่อวานเนี่ยนะ
มีงานติดต่อลุงพลมาเป็นสิบงานแล้วคิดดูสิ
ถ้าลุงพลรับทุกงานรายได้เดือนนี้คุณผู้ชมเดือนกันยายนเนี่ย
แตะล้านแน่นอนพี่อุ๊บบอกนะคะ
แล้วก็เรื่องของความดังค่ะพี่อุ๊บก็บอกบอกว่า
เรทค่าตัวเดินแบบลุงพลป้าแตนเนี่ยนะ
อย่างงานที่จะเดินแบบหมาแมวคนละหมื่น
ลุงพลหมื่นป้าแตนหมื่นก็รวมเป็นสองหมื่นบาท
นี่ถ้าเกิดว่าย้อนไปสมัยที่คุณอ้ำประกวดสาวแฮกแรกเลยนะ
เนี่ยก็เนี่ยเลสค่าตัวเดินแบบเนี่ย
ตอนที่ยังไม่มีชื่อเสียงก็เนี่ยประมาณเดียวกันนี่แหละ
เหรอฮะ เออบอกแบบนี้เลยนะคะ
ไปกันที่แม่ของน้องชมพู่กันบ้างนะครับ
สื่อข่าวของเราก็ไปพูดคุยกับแม่ของน้องชมพู่
ถึงเรื่องที่แม่น้องชมพู่ไปทำบุญเข้าสาก
แล้วก็ได้แวะไปที่เก็บกระดูกน้องชมพู่
ซึ่งแม่นะครับก็บอกว่าขอให้น้องชมพู่ช่วยหาหลักฐาน
มาช่วยตำรวจหน่อยจะได้จับคนร้ายไวพยานมี

เยอะนะครับ หาหลักฐานมาซอยตำรวจ
จับไวๆพยานพอมีแต่หลักฐานนะสิต้องไปหามาเยอะๆ
พาตำรวจไปหาหลักฐานให้ได้ลูก
ทางแม่ก็พูดถึงเรื่องของคดีนะครับ
ซึ่งคำพูดนี้ก็มีคนตีความไปว่าแม่ของน้องชมพู่

แม่น้องชมพู่รู้อะไรเกี่ยวกับความคืบหน้าของคดี
แต่จำเป็นต้องเก็บเป็นความลับไว้อยู่
ผู้สิทธิ์ข่าวของเรานะครับก็พูดคุยกับคุณแม่ของน้องชมพู่กันต่อ
แล้วก็แม่น้องชมพู่บอกว่าที่พูดไปคือมันไม่มีอะไร
เพียงแต่พูดเพราะอยากให้คดีมันเสร็จสิ้น
แล้วก็ขอให้ลูกช่วยแม่หน่อยช่วยแม่ให้ตำรวจได้หลักฐานเยอะ
เพราะถ้าไม่มีหลักฐานหรือว่าหลักฐานไม่เพียงพอ

แต่ถ้ามีหลักฐานเยอะก็จะเป็นผลดีกับคดีของลูกสาวแค่นั้นเอง
แม่บอกก็พูดไปแค่นั้นขอน้องชมพู่ช่วยนะครับ
ไม่ได้สื่อความหมายอะไรที่ซับซ้อนไม่ได้มีเงื่อนงำอะไร
ไม่ได้รู้อะไรมาแล้วก็ไม่ต้องปิดบังอะไรนะครับ
ตอนนี้แม่ก็ยังติดต่อพูดคุยกับทางตำรวจที่ทำคดีอยู่ตลอดเหมือนกัน
ก็ยังคงมีความหวังอยู่ทุกวันนะครับ
ซึ่งก็อยากเป็นกำลังใจให้กับตำรวจที่ทำคดีนี้ทุกคนด้วยนะครับ
แล้วก็เมื่อวานนี้ทำบุญเสร็จก็มีการกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศล